คุณผู้ชมคะมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่หน้าโรงพยาบาลเจริญกรุงในกรุงเทพ
ค่ะเกิดขึ้นตั้งแต่สิบตุลาคมวันนี้วันที่สิบแปดตุลาคมแล้ว
ทางฝั่งคนเจ็บเขาก็เลยบอกว่าแปดวันแล้วเนี่ยทำไมยังจับคนร้ายไม่ได้
ทั้งทั้งที่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้แล้วเห็นหน้าชัดแบบนี้เลย
นี่คือคนที่ก่อเหตุเอามีดไปแทงคอเขา เกือบโดนเส้นเลือดใหญ่เกือบตายอะค่ะ ครับ
คือแม่ของคนเจ็บก็เลยเอาภาพของคนที่ก่อเหตุเนี่ยมาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
เพื่อที่จะตามหาแล้วก็ตามความคืบหน้าทางคดีด้วยนะคะ
นี่ค่ะคือภาพที่คุณแม่ของคนเจ็บเอามาโพสต์เอาไว้ คนร้ายน่าจะมีสองคนแบบนี้นะคะ
คนที่เป็นผู้บาดเจ็บที่ถูกแทงเข้าคอเนี่ยค่ะชื่อว่านายนัทพลตันเรือง
กลับจากการตรวจร่างกายเกี่ยวกับปลายประสาท
ตอนนี้เขาบอกตัวชาซีกขวาเนี่ยชาไปหมดทั้งตัวเลยนะคะ
เขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ก่อนถึงโรงพยาบาลเจริญกรุง วันนั้นน่ะขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์
เยี่ยมลูกแอดมิตรอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็นึกขึ้นได้
ต้องไปกดเงินซื้อของให้ลูกก็เลยขี่รถออกไป
คิดว่าเป็นการยียวนกวนประสาทเขาเหมือนกับเบรกปุ๊บเร่งเครื่องปั๊บอะไรแบบเนี้ยครับ
จากนั้นนะคะในก๊อตบอกว่าก็จอดรถเพื่อขึ้นตึกของโรงพยาบาล
คนร้ายเนี่ยก็ขี่รถมาต่อท้าย
ก็เลยถามว่ามีปัญหาอะไรกับผมไหม ผู้ชายคนนั้นไม่ตอบ ขี่รถออกไปแล้ววนกลับมาอีกครั้ง
ตะโกนถามว่าจะเอายังไงเท่านั้นแหละ
เพื่อนก็เสริมเลยเพราะว่าฝั่งคนร้ายมากันสองคนไง ครับ
ก๊อตเลยบอกว่าเอ๊ะมันได้กลิ่นเหล้าจากฝั่งของคนร้ายด้วยพยายามจะเดินหนี
แต่สุดท้ายโดนแทงนะคะ แทงเข้าคอเลยนะคะ ในก๊อต
ก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากรอปภที่โรงพยาบาลอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลพอดี ครับ
ตัวเนี่ยเลือดเต็มเลย ในก๊อตบอกว่าคือเอาจริงไม่ได้ไปยียวนอะไรเขาเลยนะ
แต่เอามีดมาแทงคอกันขนาดนี้เนี่ยค่ะดูแผลเขานะคะ
ดีเขาไม่ตายคอแบบจุดแบบสำคัญด้วยเนาะ ในก๊อต
ก็เลยลองสตาร์ทรถที่ขี่ไปวันนั้นว่าเอ๊ะมันไปยียวนเขายังไง
มันเสียงดังขนาดไหนอะไรอย่างนี้นะให้ทีมข่าวของเราดูนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยเสียงมันก็ประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้ไปขี่ยียวนกวนใครด้วย
ตั้งใจจะแวะซื้อของให้ลูกเพื่อไปเยี่ยมลูกที่โรงพยาบาล
เขาขับอยู่แล้วอยู่ดีดีเขาเค้งออกมาเลนที่ผมขับ อืมอ่าฮะ
ผมก็ตบเกียร์เทิร์นลงแล้วก็เบรกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ท่อรถก็ดังอยู่นิดนึงครับ
เขาก็ขับตามมา อ่าฮะแล้วก็ขึ้นมาพูดเคลียร์กันทั้งประมาณนาทีกว่า อ่าฮะ
เขาก็เหมือนเขาโมโหครับซีซีน้อยกว่าขับได้แค่นี้จะเอาอะไรมาก
ผมบอกว่าไม่ได้เอาอะไรมากผมบอกว่าพี่ซีซีเล็กซีซีน้อยพี่ พี่ไม่ควรจะปาดใครอะไรอย่างนี้อะฮะ
เขาก็เหมือนเขาโวยวายโมโหอะไรแล้วมึงจะทำไมอะไรอย่างเงี้ยพี่ อ่าฮะ
ผมก็เดินหนีมาว่าผมได้กินเหล้าผมเมามาก็เดินหนีมาเลี่ยงมาแล้ว
แล้วเดินลงกระดายมาเห็นเขาเหมือนเขาจะพยายามถีบผม นะฮะ
ผมหันหลังมาผมก็พยายามจะผลักเขาให้ไม่เขาไม่ให้เขาอยู่ใกล้ผม อ่าฮะ
จังหวะที่ผลักอยู่เขาก็ จ้วงเลยครับน่าจะโดนปลายประสาทแถวแขน อ่าฮะ
ก็คือโดนทั้งตั้งแต่หน้าอกไล่มาจนถึงนิ้วโป้งผมก็รู้สึกชาชา ชาแล้วก็อ่อนแรงครับผม
เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ผมว่าไม่ควรใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับ
ว่าน่าจะคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าพี่

ยังไม่มีข้อมูลอะไร ใช่ไหมคะ
แล้วเราก็เลยคิดว่าเราต้องพึ่งพลังโซเชียลแล้วล่ะ
ถ้าเผื่อเขาเป็นอะไรขึ้นมาแม่ก็คงแย่
เพราะว่าเราก็หวังพึ่งเขา
แล้วเขาก็มีลูกมีเมียนะคะ
แล้วอนาคตเขายังมีเขาเพิ่งอายุยี่สิบสามเอง

รบกวน จี้จี้คดีให้ทางครอบครัวเรานะคะ
แล้วก็อยากให้ตัวคนร้ายมาดำเนินการโดยเร็วที่สุด
นี่นะคะเราก็เลยขอใช้ภาพ

โพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลที่แม่บอกว่า
มันเป็นจุดเกิดเหตุนะคะสองคนนี้นะคะ
ก็พยายามจะนำภาพนี้ไปถามคนในชุมชน

น่าจะอยู่ในชุมชนตรงนี้ ชุมชนวัดจันไหน
นี่นะคะก็เอาภาพไปถามชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะมันก็คุ้นนะ
เมื่อกี้ตำรวจก็มาถามหาเหมือนกันนะ
ชาวบ้านบอกนะคะ เราได้ข้อมูลมาว่า
ผู้ชายที่ตำรวจถามหาชื่อว่าในปุ้ย
อายุสี่สิบสองก็เป็นคนดังของซอยนี้นะคะ

คนดังของซอยเลย เป็นคนดังของซอยนะคะ
ประธานชุมชนของวัดจันไนนายธวัฒน์อายุเจ็ดสิบห้าบอกว่า

เพราะปุ้ยขาวกว่านี้ อายุน้อยกว่านี้

ก็เดี๋ยวต้องถามคนในชุมชนเพิ่มเติมว่า

แต่ผมไม่แน่ใจเกิดบอกว่าใช่แล้วมันจะยุ่ง

ผมเห็นได้แหละเห็นในสื่อแล้วล่ะมีเนี่ยเป็นรูปนี้เหมือนกันเนี่ย

อาจจะมีคนเช่าบ้านอยู่แต่ผมไม่ได้สัมผัส

แต่ปุ้ยมันหน้ามันคล้ายเฉยแต่ว่าไม่ใช่เห็นในคน
แต่คุณวิมลวันทีมข่าวของเราเจอตัวในปุ้ยจนได้นะคะ

ตามจนเจอนี่นี่นี่ในปุ้ย

แว่นโชว์เลยถอดหน้ากากอนามัยโชว์เลย
เขาบอกว่าผมขอแสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อย

บอกว่าเนี่ยตำรวจสอนอวัดพระยาไกรมาถามข้อมูลเขาแล้ว
วันนั้นน่ะสิบตุลาคมวันที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาอยู่โรงพยาบาลเลิศสิน

เขามีพยานหลายคนที่จะยืนยันได้ว่าเขาอยู่ที่เลิศสิน
ทีมข่าวก็เลยเอาภาพให้ในปุ้ยดู

ปุ้ยบอกว่าเออมันก็คล้ายผมจริงอะ

วันที่เกิดเหตุเนี่ยผมอยู่ที่โรงพยาบาลเลิศสินจริง

เนี่ยค่ะแต่ว่าพอภาพมุมเอียงอย่างนี้เห็นไหมคะ

กับภาพนิ่งแล้วก็ภาพที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วย

ปฏิเสธนะคะ ถ้าดูผมของภาพนิ่งจะดูยาวกว่าหน่อย ใช่
ถ้าดูจากภาพนะณขณะนี้นะ

คมวันนี้วันที่สิบแปดค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพี่ปุ้ยก็จะทำนะ
พี่ปุ้ยเขาบอกผมมีพยานผมอยู่คนละที่เลย ใช่เขาบอกเขามีพยานยืนยันได้ว่าเขาอยู่ที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ในช่วงวันและเวลาที่มันเกิดเรื่อง
ครับ ทีมข่าวได้คุยกับผู้ชายอีกคนค่ะ นี่นะคะ
ก็เขาบอกว่ายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยว นี่นี่เนี่ยเขาก็ให้ดูรูปเอารูปเทียบกันเลย อืม
พี่ปุ้ยบอกอาจจะมาเทียบยังไงก็เทียบมาปุ้ยไม่เกี่ยว เอาทุกมุมเลยใช่ไหม อ่า ครับ พี่ปุ้ยบอกเอามา
ทีนี้ค่ะประธานชุมชนบางคอแหลมในบางเวียงสันเทียก็บอกกับทีมข่าวของเราอะนะคะ
หลังจากที่ทีมข่าวของเราเอาภาพคนร้ายให้ดู ในบางบอกว่าเอ๊ะเคยเห็นคนในภาพ
แต่ว่าเมื่อสองสามปีก่อนนะนะ น่าจะใช่แหละน่าจะใช่คนเดียวกัน
เคยเห็นที่ร้านข้าวแกง ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเจริญกรุงด้วย
ตอนเนี้ยร้านมันปิดไปแล้วอะแต่เห็นแบบนานมาแล้ว นี่นะคะ
แต่สุดท้ายก็ต้องถามตำรวจล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกทงชัยบัวรังศรีผู้กำกับสนวัดพระยาไกร
บอกว่าตำรวจกำลังไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดรอบๆจุดที่เกิดเหตุ
เพื่อหาเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายค่ะ ตำรวจบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ครับ
ขอเวลานิดนึงขอเวลาตำรวจทำงานแป๊บหนึ่ง
ส่วนที่มีประชาชนบางส่วนโทรศัพท์ไปแจ้งเบาะแส
เพราะเห็นคนที่หน้าตาคล้ายกับคนร้ายที่คุณแม่ของคนเจ็บไปโพสต์เอาไว้เนี่ย
ตำรวจยืนยันว่าตรวจสอบทุกข้อมูลนะคะที่คนแจ้งไปแต่มันยังไม่ใช่
มันยังไม่ใช่ ล่าสุดช่วงห้าโมงเย็นในก๊อตคนเจ็บเนี่ยค่ะ
ก็ไปคุยกับตำรวจเพิ่มนะคะที่สนวัดพญาไกร
แล้วก็บอกว่าตำรวจเรียกให้ไปดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ไปสอบปากคำเพิ่ม
เพราะว่ามีพลเมืองดีแจ้งเบาะแสคนร้ายไปค่ะ
และมีพลเมืองดีแจ้งไปเยอะนะคะแจ้งข้อมูลไปกับตำรวจเยอะมากเลย
ก็มีสองคนใช่ไหมฮะทุกผู้ชมครับมาดู